ที่อีกไม่กี่นาทีต่อมาจากคู่มั่นกลายเป็นคู่สามีภรรยา หลังจากคู่รักคู่นี้จดทะเบียนสมรสท่ามกลางอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส กลางสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีว่าที่ร้อยตรีภูสิทธิ์ชัยทองนายอำเภอเมืองเชียงราย

โปรอาร์มกิรเดชและน้องแฟนทยธรภรรยา
โดยสารบอลลูนของชาวยูเครนที่ชื่อว่าวลาดคลีเมนโก
โปรอาร์มและภรรยาต่างตื่นเต้นที่วันวาเลนไทน์ปีนี้
ของขวัญที่พิเศษที่สุดที่ให้กันก็คือการจดทะเบียนสมรส

คือต้องบอกว่าเคยขึ้นบอลลูนด้วยกันมาก่อนไหมเออ

ไม่เคยบอลลูนคนคนเดียวก็ไม่เคยครับ ครั้งแรกเหมือน
ครั้งแรก ครั้งแรกของทั้งคู่

มันก็จะมี วางแผนอนาคตมากขึ้นผมเองอยากมีทายาทอยากมีอยากมีลูก
หวังว่าวันหนึ่ง ลูกเราจะทำได้อย่างที่โปสุเทพและโปพรหมมีสวัสดิ์ทำอยู่

ถ้าเราได้เดินดูตอนเด็กๆมันเป็นสิ่งที่ที่พ่อแม่ทุกคนใฝ่ฝันนะ
โปรอาร์มและน้องแฟนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วัยชั้นประถมศึกษา

ก่อนที่จะเข้าพิธีมั่นเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
และเตรียมเข้าพิธีฉลองมงคลสมรสวันที่ ห้า มิถุนายนนี้
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงราย